คุณผู้ชมคะที่จังหวัดฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
รถจักรยานยนต์ชนกันแต่ว่าอีกคันหนึ่งเป็นบิ๊กไบท์ ครับ
ทีนี้พอเกิดอุบัติเหตุแน่นอนก็ต้องมีกู้ชีพกู้ภัย

แต่ประเด็นก็คือมีกู้ภัยที่เขาไปช่วยเหลือในเหตุการณ์นี้
กลายเป็นว่าพ่อเขาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ต้องไปเก็บศพพ่อตัวเองอะค่ะครับนี่ค่ะ
พ่อไอ้แกบ พ่อไอ้แกบมาเลย พ่อไอ้แกบเสีย
นายสมคิดวัย สามสิบสาม ปีค่ะ เป็นอาสาสมัครกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม
ร้องไห้เสียใจแบบ เสียใจมากนะคะ
เพราะว่าไปกู้ชีพกู้ภัยอุบัติเหตุเนี่ย
กลายเป็นว่าต้องเห็นพ่อตัวเองนอนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ
ในชาติรุ่งโรศอายุหกสิบหกปีค่ะ
พ่อของนายสมคิตที่เป็นกู้ภัย
เสียชีวิตเพราะว่าถูกรถบิ๊กไบท์ชนนะคะ
ตัวเขาเองพยายามปั๊มหัวใจพ่อนะ
พยายามเรียกพ่อให้ฟื้นแต่ไม่สำเร็จค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานบนถนนเทพรัฐ
กิโลเมตรที่ สี่สิบแปด ขาเข้ากรุงเทพอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
กลางถนนก็คือมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงิน
ทะเบียนแปดศูนย์หกชนบุรี
สภาพคือเหมือนกับขาดครึ่งท่อนเลยนะคะ
เหลือแค่ซากอะแล้วร่างของในชาติผู้เสียชีวิตอยู่ใกล้ใกล้กับรถจักรยานยนต์คันนี้
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรค่ะเจอรถบิ๊กไบท์ดูคติสีแดง
ทะเบียนเจ็ดกไก่สศหนึ่งเก้าเก้าห้ากรุงเทพตกอยู่ข้างทาง
คนขี่บิ๊กไบท์ชื่อว่านายจักริดศรีชนะอายุสามสิบหกปี
นายจีรวัตรเศษโทอายุสามสิบปีเป็นคนซ้อน
ทั้งคู่บาดเจ็บนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
คือคนที่ขี่บิ๊กไบท์เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตนะคะ
รถจักรยานยนต์ตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดก็เลยหลบไม่ทัน
วันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นถนนสามเลนเป็นทางโค้งที่มีจุดกลับรถ
อยู่ระหว่างทางโค้งพอดีเลยค่ะ
ริมถนนด้านซ้ายยังมีร่องรอยของอุบัติเหตุอยู่เลยนะคะ
จากการสอบถามได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะว่า
นายชาติผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ไปชนตาข่ายเอ่อขี่รถจักรยานยนต์ขนตาข่ายดักปู
เขาไปจับปูแสมมาได้ปูมาสามกิโล
จะเอาไปขายที่ตลาดสดบางปะกง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะมันเป็นจุดกลับรถพอดี
ก็กลับรถไปฝั่งขาเข้ากรุงเทพเพราะว่าตลาดอยู่เยื้องกับจุดกลับรถ
พอกลับรถได้ก็ขี่ไปตามถนนตามปกติ
พอไปถึงเลนกลางถนนมีสามเลนนะคะ
ขี่ไปเลนกลางบิ๊กไบท์พุ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ชนกลางรถของในชาติเลยค่ะ
ทำให้ในชาติเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ปูสแหมดที่จะนำไปขายก็ตกเกลือนพื้นนะคะ
ส่วนบิ๊กไบท์ก็กระเด็นไปประมาณห้าสิบเมตรไปตกข้างทาง
ทีมข่าวได้คุยกับนายสมคิตลูกชายของนายชาติ
นายสมคิตบอกว่าเขาเป็นอาสากู้ภัยมาสิบห้าปี
ปกติแล้วพ่อก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปกลับ
ระหว่างบ้านกับตลาดบางปะกงทุกวัน
ทำแบบนี้มาสิบกว่าปีค่ะ
เพราะว่าพ่อชอบไปดักจับปูแสมที่แม่น้ำบางปะกง
พอตกเย็นวันไหนได้ปูเยอะก็จะเอาปูไปขายที่ตลาด
เอาเงินไปซื้อกับข้าวกินกันในบ้าน

กำลังจะไปตลาดตามปกติเหมือนที่เคยทำทุกวัน
ตอนนั้นเนี่ยนายสมคิตบอกว่าผมเองก็กำลังอาบน้ำแต่งตัว
จะไปประจำหน่วยครับมีเพื่อนที่เป็นอาสาสมัครโทรไปบอกว่า
ทำใจไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกไม่คิดเลยว่าการมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
ที่จะต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บคนเสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะ
กลายเป็นว่าจะต้องมาเก็บศพพ่อตัวเอง
ห่อผ้าขาวแล้วก็นำศพพ่อไปส่งโรงพยาบาล
เรื่องนี้ก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ก็อยากจะฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนบนถนนเส้นนี้นะคะ
ถนนบางนาตราดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์
ไม่ควรขับเร็วเกินไปโดยเฉพาะพอไปถึงจุดที่เป็นจุดกลับรถ
ก็ควรจะต้องชะลอความเร็วบ้าง
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงค่ะ
จะเอาปูมาขายที่ตลาดบางประกง
คือเขาก็ออกจากบ้านมา ประมาณ หกโมงเนี่ยนะครับ
ก็ออกมาปุ๊บทีนี้ ออกมาได้แป๊บหนึ่ง
มีคนแถวบ้านเขาเข้าไปเรียก
เขาบอกว่าพี่พ่อโดนรถชนเคยคิดอยู่ครั้งหนึ่ง

สักวันมันต้องเป็นคนในครอบครัว
แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบอุบัติเหตุ
อาจจะเป็นป่วยหรือว่าอะไรอย่างนี้
โอเคอันนั้นคือเราเรายอมรับได้ว่า
พ่อป่วยนะเรารู้อยู่แล้วว่าแกมีโรคประจำตัว

ที่ว่าเราจะมาเห็นพ่อของเราอยู่แบบนี้ไงครับ
แต่ถนนเราใช้ร่วมกันคือหนึ่ง
คุณมาเห็นทางแยกหรือทางยูเทิร์น
คุณควรที่จะมองข้างหน้าแล้วชะลอความเร็ว

ไม่ใช่ว่าคุณมั่นใจว่ารถคุณเร็วคุณสามารถแซงพ้น
ถามว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่ถ้ามันเกิดแล้วมันมีการสูญเสียอย่างนี้
ทั้งสองฝ่ายคือ เสียเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน

คือมันเป็นทางยูเทิร์นที่เป็นโค้ง
แล้วคือพวกบางทีพวกบิ๊กไบท์อะไรอย่างนี้
ก็คือเข้าโค้งมาก็กำลังใส่
คือไม่คิดว่าตรงโค้งจะมียูเทิร์นหรอกครับ

เพราะตรงนี้เกิดเหตุบ่อยเหมือนกันเลย
เขาบอกว่ามีรถมอไซค์มาตัดหน้าอะไรอย่างนี้
แต่ก็คือสภาพนั้นจากที่เกิดเหตุ

โอ้โห ความเร็วไม่ใช่ย่อยครับ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งบิ๊กไบท์ค่ะ
ทั้งคนขี่และคนซ้อนยังบาดเจ็บอยู่
เรื่องทางคดีทางตำรวจสพบางปะกงบอกว่า
ยังไม่ได้สรุปว่าใครถูกใครผิดยังไง
ต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นแล้วก็ให้การได้
ทางครอบครัวของฝั่งในชาติผู้เสียชีวิต
ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ญาติของคนเจ็บทั้งสองคน
ก็คือทางฝั่งบิ๊กไบท์ติดต่อไปที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
จะได้คุยกันเรื่องของค่าเสียหายและเรื่องของคดีความต่อไปค่ะ